ไปดูบรรยากาศที่ประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟที่นครพนมก่อน

แต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งทุกปีที่ไปทำงานเขาพังเสียหายหมด
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับมีวัยรุ่นเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ไปดูคอนเสิร์ตในงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ
และงานกาชาติประจำปี หกสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะฮะ
ก็จัดขึ้นทุกคืนนะจะมีการแสดงคอนเสิร์ตนักร้องศิลปินชื่อดัง
เมื่อคืนนี้เนี่ยมีวงเฟรมเป็นขวัญใจวัยรุ่นมาแสดง
อยู่แถวใกล้สารากลางจังหวัดนครพนม
ผมก็วัยรุ่นตอนปลายแล้วก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้จักวงนี้เท่าไหร่
คุณอย่าใช้คำว่าวัยรุ่นเลย คุณปลายไปไกลมากแล้ว
แต่เอาเป็นว่าดูกันไปดูกันมาครับ
ใกล้จะปิดเวทีคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
มีวัยรุ่นที่เต้นกันอยู่แถวด้านหน้าเวทีคอนเสิร์ต
ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มาลุมมาตุ้มชุลมุนวุ่นวาย
ถึงขั้นใช้มีดไล่แทงกัน
นี่ฮะกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่แทงกันทำร้ายกันเนี่ยเจ็บไปสาม
แล้วมีสารวัตรทหารกับตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ปพมาระงับเหตุนะ
ปรากฏว่าสารวัตรทหารที่มาระงับเหตุ
ถูกแทงเข้าที่แขนบาดเจ็บไปนายหนึ่ง
นี่ฮะ ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
วัยรุ่นมือมีดตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ
อาศัยช่วงชุลมุนที่ไล่แทงเขาเนี่ยหนีไป
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่าก็คงต้องเข้มงวดมากขึ้น
จุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางเข้าออกงาน

เพราะนี่ขนาดเข้มแล้วมันยังเอามีดเข้ามาได้
ที่มันเอาปืนถ้ามันเอาปืนกับระเบิดเข้ามานี่ไม่ตายเลยเหรอเนี่ย
เพราะว่างานยังเหลืออีกสองคืนนะฮะถึง๒๕ก็คือคืนวันพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าคงจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวมาอีกเยอะ
แล้วปัญหาทุกปีที่เป็นสาเหตุก็คือ

ซึ่งไอ้พวกวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็ไม่รู้เป็นอะไร
ทำไมเขาเป็นต่างถิ่นแล้วเขามาดูคอนเสิร์ตบ้างไม่ได้เหรอ
หรือต่างถิ่นมาบางทีเข้ามาก็ชอบทำเหมือนกับให้รู้ว่า
เฮ้ยเราแจ๋วเรามาจากต่างถิ่น

ใช่ต่างถิ่นกับเจ้าถิ่นเนี่ยทะเลาะกันหลายเหตุการณ์มากนะ
อันนี้จะทักทายกันว่าอ้าวมาดูด้วยกัน
แต่ไม่ใช่ต่อยตีกัน ครับ นะคะ